ปล่อยให้คุณชนะดูแลตัวเองตรงนี้ไปก่อนนะคะ
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้กันด้วยนะคะ
ก็คือการเลี้ยงปูนาพูดก็พูดไปยอดนิยมเหมือนกันนะ
ปูนาเขาเอาไปทำปูดองเอ่ยเอาไปทำปูนึ่งเอ่ย
เอาไปทำเป็นเมนูเกี่ยวกับเรื่องของอาหารอีสานเยอะแยะมากมาย
ทีนี้ปูที่นี่คุณผู้ชมเขาเลี้ยงแบบง่ายเลย
เลี้ยงในบ่อดินต้นทุนต่ำรายได้ดี

โดยเขาเลี้ยงปูนาสายพันธุ์กำแพงเพชร
ที่นี่นะคุณเขาคิดค้นแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงปูนา
ในบ่อซีเมนแบบเดิมเนี่ย
มาเลี้ยงปูนาในบ่อดิน

แล้วก็คือเหมือนเรียนแบบธรรมชาติอะ

ดินอะ เพราะเขาคือปูนาเนอะ
ถูกต้องแล้วมันก็เลยทำให้มันมีความมัน
แล้วก็มีความอร่อยมากกว่าปูที่เลี้ยงในบ่อซีเมนทั่วไป
เขาก็เลยขึ้นชื่อลือชากันเป็นอย่างมาก
คุณชายาพรทักคิโนเกษตรกรฟาร์มปูนา

คิดค้นวิธีการลดต้นทุนการเพาะเลี้ยงปู

เริ่มได้เลยก็คือขุดบ่อดินขึ้นมาก่อน
แล้วก็รองก้นด้วยแผ่นยางเป็นแผ่นผ้าใบค่ะ
แล้วก็ใช้เศษกระเบื้องมาล้อมเป็นรั้ว

ไงกำลังจะบอกมันอารมณ์เหมือนติดแอร์ให้ปู

เพราะว่าปูนาก็ชอบความฉ่ำอยู่แล้วไง
ถูกนะคะมีความชื้นหน่อยนะคะ
แล้วก็เป็นการเรียนแบบฝนตกในฤดูฝน
เพราะฉะนั้นคุณเลี้ยงได้ตลอดทั้งปี
นะคะพอทำพื้นที่บริเวณเรียบร้อยแล้ว
ก็เอาปูมาเลี้ยงตั้งแต่บ่ออนุบาล

รวมระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็จับขายได้แล้ว

จริงค่ะประมาณโอ้โหเกือบฝ่ามือ

น่าจะนึ่งอะค่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นปูนึ่ง
อันนี้ทอด ตัวใหญ่มากเห็นคุณพี่เขาจับ ตัวมันใหญ่นะ
เนี่ยคุณใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือนะ

ใบตองคุณนิวนาวปูนาที่นี่ตัวใหญ่จริง

จริงแล้วตัวมันใหญ่แบบนี้
ก็ขายได้ดีไงกิโลกรัมนึงเนี่ยนะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาท
พี่เขาบอกแบบนี้นะไม่ใช่เล่นนะจ๊ะคุณ
สร้างรายได้มากถึงวันละประมาณพันบาทเลยทีเดียว

ลิงเล่นจริงคว่างให้มันเดินเล่นไปของมัน
อยู่ดีสามสี่เดือนมาอ้าวขายได้แล้วนะคะคุณค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าปูนาสายพันธุ์กำแพงเพชรนี่นะคะ
เขานิยมไปทำหลายเมนูอย่างที่โชว์ให้ดูเนี่ย
ก็มีเป็นปูนึ่งจะไปทำน้ำพริกปูก็ได้
ลาบปูปูทอดตะไคร้เอาไปดองทำเป็นส้มตำปูอะไรก็ได้

เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะศึกษาดูงานการเลี้ยงปูนานะ
ติดต่อไปได้ที่ฟาร์มปูนาสองพี่น้องตำบลด่านช้าง
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
พี่เขายินดีจะสอนแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปูนาแบบละเอียดยิบเลยนะคะ
ให้เบอร์โทรศัพท์กันเอาไว้แล้วสองเบอร์จดกันไปได้เลย
ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า หก หก สอง สี่ สอง นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีสังเกตปูนะ
บางคนแบบมันไหนตัวผู้ตัวเมียเป็นไงยังไงตัวผู้เนี่ยกล้ามมันจะใหญ่
มันฟิตเนส มันเป็นธรรมชาติของตัวปูปูตัวผู้ เออแล้วตัวใหญ่กล้ามใหญ่แล้วก็จับปิ้งมันอะ เอาเหรอ
ก็คือหงายท้องขึ้นมาน่ะมันจะเล็กแหลมเรียวใช่แต่ถ้าเป็นปูตัวเมียกล้ามจะเล็ก ตัวก็จะเล็กกว่า แล้วก็
แล้วก็ สามเหลี่ยมใหญ่ๆจะปิ้งจะใหญ่ๆอ้วนๆมนๆก็ลองไปเจอปูอะพลิกดูสิ สามเหลี่ยมใหญ่
จะหนีบนิ้วล่ะค่ะอยู่ดีไปจิบปูมา เออแต่ก็ต้องมีเทคนิคการจับปู
ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าปูน่ารักหยิบไม่ได้นะคะ หนีบนิ้วนะคะ หนีบนิ้วค่ะ
โอ้คุณแม่ขา ผู้น้อยหนีบมือ